เหตุการณ์ต่อไปนี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะคะ
โดยเฉพาะเกษตรกรเพราะว่ามีเหตุการณ์ที่มีชายวัยสี่สิบห้าปี
ไปเติมลมยางรถไถเดินตามระหว่างที่เติมลมอยู่
ยางเกิดระเบิดขึ้นทำให้ฝาครอบยางที่เป็นเหล็ก
มันแตกกระแทกแล้วก็มาอัดเข้าที่หน้าอกเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านโคกเจริญหมู่หนึ่งตำบลหนองกรุงศรี
อำเภอกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เกิดเหตุอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ
มีหัวรถอีไถสำหรับพ่วงบรรทุกพืชผลการเกษตรจอดอยู่
จอดเอียงอยู่แบบนี้ไม่มีล้อฝั่งซ้ายแล้วค่ะ
ใกล้กันก็ไปพบชิ้นส่วนล้อกระทะแล้วก็ยางรถไถแตกกระจายเต็มพื้นที่
แล้วก็มีร่างของนายประสบกุมภาวงศ์อายุ สี่สิบห้า ปี เสียชีวิตอยู่ข้างรถไถ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นพบว่านายประสบกระดูกซี่โครงหัก
นายวศกกุมภวงศ์อายุ ยี่สิบแปด ปี ลูกชายเนี่ยบอกว่าพ่อเขานั่งเปลี่ยนยางรถไถกับน้าชาย
เพื่อจะออกไปขนฟางมากักตุนเอาไว้ให้วัวในหน้าแล้งก็พากันไปเติมลมยางรถไถอยู่บริเวณดังกล่าว
ตอนเติมลมเนี่ยพ่อนั่งเติมลมอยู่ที่ล้อค่ะส่วนน้าชายยืนดูพ่ออยู่ที่หัวรถไถ
ลักษณะอย่างนี้ ข้างหนึ่งบีบ ข้างนี้มันนิ้วนิ้วนิ้วมันนิ้วมันหักตรงนี้แตก คือลักษณะจะบีบประมาณนี้ครับ ครับอ๋อแล้วมันกระเด็น
มันมันมันถากมาอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นมา ไปเลยครับ
ส่วนนายปรีชามักกาหรือว่าคนที่ยืนอยู่หัวรถขณะนี้อาการยังอยู่ในอาการช็อกอยู่เลยนะคะ
พูดจาไม่รู้เรื่องเอาแต่นั่งก้มหน้าอยู่ที่หน้าบ้านที่จัดงานศพของนายประสบ
ทั้งนี้นายปรีชาเอาแต่โทษตัวเองว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้นายประสบในเสียชีวิต
ตำรวจสภ.หนองกรุงศรีระบุสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากสภาพยางอะไหล่ที่เก่า
ก็เลยเสื่อมสภาพไม่สามารถรับแรงดันของลมที่อยู่ในยางรถได้จึงเกิดระเบิดขึ้น
อย่างไรก็ตามสำหรับอุบัติเหตุครั้งนี้เจ้าหน้าที่ฝากเตือนไปยังเจ้าของรถและยานพาหนะให้หมั่นตรวจสอบสภาพยางอย่างสม่ำเสมอ
ควรจะเปลี่ยนยางรถหากพบว่ามีสภาพที่เก่าแล้วก็เสื่อมประสิทธิภาพ
ควรเติมลมยางรถในแรงดันที่เหมาะสมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นมาอีกนะคะ